ชายไทยที่อายุถึงเกณฑ์ต้องไปรับใช้ชาติ
ต้องไปจับใบดำใบแดง

เขารับได้น้อยเต็มซะก่อน

เองก็ไม่ต้องไปลุ้นจับนะฮะแต่คน
ที่ไปอยู่ในจุดในพื้นที่ที่

บรรยากาศแบบนี้เอาไปดูเขาลุ้นกันหน่อยครับ

ญาติพี่น้องพ่อแม่ลุงป้าน้าอานี่แหละ

รอยสักทั้งตัวกระโดดตัวลอยแบบนี้

แดงในการตรวจเลือกทหารกองเกิน

พอใบดำออกเยอะไอ้คนที่เหลือก็หวั่นเนอะ

เมื่อกี้หนุ่มผมยาวเมื่อกี้พอได้ใบดำ

ตัวลอยเลยดีอกดีใจ
บรรยากาศกองเชียร์ก็ไปเชียร์กัน

ส่วนคนที่ได้ใบแดงคุณผู้ชมดู

เออเป็นลมเงิบไปเลยโอ้ มันหมดเรี่ยวหมดแรงนะ
ใช่ครับเนี่ยแต่ละคนทนได้ใบแดงอาการอย่างนี้
ทั้งนั้นนะฮะเป็นลมล้มพับกันไปอีกหนึ่งคน
เดี๋ยวให้ดูคนนี้ชื่อว่าธีรศักดิ์เดี๋ยวคุณผู้ชมดู
หลังจากสิ้นเสียงใบแดงอาการเป็นยังไง
นี่โอ้โหเข่าอ่อนยืนไม่ไหวครับ
เป็นลมไปเลยต้องหามไปช่วยกันปฐมพยาบาล
ดมยาดมกว่าจะฟื้นคืนกลับมาได้เป็นลมกันไปนะฮะ
บางคนที่เขาบอกว่าคือแต่ก็มีบางคนได้ใบแดงเขาก็เฉยนะ

นะฮะขณะที่บรรดาพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ไป
อันนี้พ่อแม่คู่นี้เป็นลมเลยครับ นะฮะเป็นลมไปเลยคือทำใจไม่ได้ลูก
ฉันโดนใบแดงเป็น คือคืออย่างนี้บางครอบครัวเนี่ย
ลูกชายเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการทำมาหากินอยู่ไง เออ ใช่ครับ นะฮะ
นี่ฮะพ่อแม่เป็นลมต้องหิ้วปีกกันไปประถมพยาบาล
ก็เห็นใจแหละครับเพราะว่าการเป็นทหารก็ใช้เวลาสักสองปีนะ
ถ้าเกิดจับได้ใบแดงนะฮะเนี่ยคุณพ่อก็ทำใจไม่ได้
คุณแม่ก็เป็นลมตามไปทั้งพ่อทั้งแม่ครับนะฮะ
นอกจากบรรยากาศนี้ในการ จับใบดำใบแดงที่นี่ก็มีนี่พระ
รูปนี้คุณผู้ชมดูพระท่านจะทำยังไงเพื่อให้ตัวเองรอดจากการโดนใบแดง

หลวงพี่นะ ดูซิว่าหลวงพี่จะรอดหรือเปล่า หลวงพี่เขย่าแล้วบริกรรมคาถาแล้ว
หลวงพี่จับแล้วดูว่าประกาศเป็นอะไรฮะ ครับ
โอ้โหทหารที่ประกาศก็ช้าเหลือเกิน

แต่ลูกศิษย์พระรูปนี้ที่มาด้วยกัน
ลูกศิษย์พระมาด้วยกันอมพระเครื่องในปาก

มีเครื่องลางมาด้วยเนี่ยแล้วลูกศิษย์

นั่นไง พระ
ไม่รอดนะฮะพระร่วงแต่ว่าลูกศิษย์พระกลับรอดนะฮะ

อย่างที่อุทัยก็คึกคักไม่แพ้กันที่อำเภอทัพทันนะฮะ
จับใบดำใบแดงกันสี่สิบสามคนให้ได้จากทั้งหมดที่มีโอกาสที่จะได้ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสามคน
นะซึ่งก่อนจับใบดำใบแดงบรรดาพ่อแม่ญาติพี่น้อง
ก็ไปนอนรอนั่งรอกันแบบนี้นะฮะ
ใครที่จะเข้าไปจับต่างคนก็เอาพระเครื่องไปห้อย
เพื่อให้ตัวเองรอดนะฮะเออ
ทางคนที่รอลุ้นอยู่เห็นว่าครอบครัวอื่นได้ใบแดงกัน
ก็กระโดดตัวลอยเพราะว่าลูกหลานตัวเองก็จะได้ใบดำ
อะไรแบบนี้ก็เป็นบรรยากาศคนได้ใบดำก็ตะโกน
เวียงคนนี้เขารอดเพราะว่าคนก่อนหน้าเขาอะ
ได้ใบแดงแล้วใบดำมันเหลือใบเดียว
เขาก็เลยรอดเออก็เลยดีใจแบบนี้
ดีใจด้วยแล้วกันนะฮะอันนี้ที่อุทัยส่วนที่อำเภอโพนทอง
จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะที่นี่เขามีสาวประเภทสองหรือว่านางฟ้าจำแรง
ก็ไปร่วมคัดเลือกนะฮะเพราะว่าก็เป็นอายุครบนี่คนนี้
แต่ว่าหัวใจเป็นหญิงนะส่วนใหญ่นางฟ้าจำแรงเหล่านี้ก็ไปรายงานตัวตาม
สภาพไม่ตรงกันกับเพศกำเนิดนั่นเองก็รอดกันไปนะฮะ
ส่วนที่อ่างทองเองนะฮะก็มีนางฟ้าจำแรงไปสร้างสีสันเหมือนกันครับ
น้องก็ไปกันนะอย่างนายจิรัชยาทิพย์ขำเกิดนางฟ้าจำแรง
คนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีไว้ผมยาวสีบรอนมาเนี่ยฮะ
รู้สึกตื่นเต้นแต่ก็ต้องมาทำหน้าที่เพราะว่า

สุดท้ายเธอก็ได้รับการยกเว้นไปเพราะว่าเพศสภาพไม่ตรงกันนะครับ
นี่ ก็ใครได้ก็รับใช้ชาติกันไปครับ